คุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมคะคดีฆ่าสามศพที่นครพนมที่มีสามีกับภรรยาเขานั่งทะเลาะกันอยู่ในรถ
ตัวสามีอ้างว่าภรรยาจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่าที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เลยนั่งทะเลาะกันอยู่ในรถ
ภรรยาเห็นท่าไม่ดีโทรตามแม่กับพี่สาวให้มาช่วยแต่พอแม่กับพี่สาวไปถึงที่รถตัวสามีอะ
ยิงใส่ทั้งสามคน เสียชีวิตหมดเลยอะค่ะแต่มันมีเรื่องราวของความอาถรรพ์ ครับ
เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่ามีชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนึงลักษณะเป็นสาวธอม
คล้ายกับตัวพี่สาวที่ถูกยิงเสียชีวิตครับยืนอยู่ริมถนนแล้วกวักมือ
เรียกคนที่ผ่านไปผ่านมาว่าขอกลับบ้านด้วย แบบนี้แต่การออกมาพูด
แบบนี้ค่ะคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าอย่ามาพูดแบบนี้
ได้ไหมมันกระทบกับความรู้สึกเขาโดยเฉพาะพ่อนะคะพ่อบอก
ลูกสาวพ่อไม่ใช่วิญญาณเร่ร่อนที่จะไปเร่ร่อนอยู่ริมทางกวัก
มือเรียกใครว่าขอกลับบ้านด้วยอืมทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่
บอกว่าเห็นวิญญาณอะนะครับเนี่ยค่ะชื่อว่านางไม้นะคะ
อายุห้าสิบเก้าเป็นคนที่บอกว่าเจอกับวิญญาณ
ของนางสาวบีเป็นนามสมมุตินะคะอายุยี่สิบห้าที่ลักษณะเป็นเหมือนธอมอะค่ะ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตพร้อมกับตัวนางสาวเอ
หน้าตลาดนัดมหาสิทธิโชคเขตเทศบาลเมืองนครพนม
นางมายเจออะไรเดี๋ยวลองฟังเธอดูค่ะ

เหตุการณ์ที่เจอกับวิญญาณเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณหกโมงเย็น
ตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมากับเพื่อนบ้าน

เห็นผู้หญิงคล้ายกับธอม

นางมายตอบกลับไปว่ารถคันนี้ยืมเข้ามา

แต่เหมือนกับเป็นการสื่อสารทางจิต

เช้าวันรุ่งขึ้นก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง

วิญญาณของคนที่ถูกยิงเสียชีวิตตรงนั้นหรือเปล่า

ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะ
แต่นางมายบอกฉันก็เห็นแบบนี้จริงฉันเจอแบบนี้มาจริง

ทีมข่าวไปคุยกับคุณพ่อของผู้ที่เสียชีวิตนะคะ
ในภัยอายุหกสิบปี

แล้วภรรยาก็ถูกยิงเสียชีวิตไปด้วยเนี่ยสามศพ

คือโมโหจริงบอกว่าหลังเผาศพนิมนต์พระ

ตามความเชื่อทุกอย่างแล้วดังนั้นไม่เชื่อ
เชื่อที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นวิญญาณลูกสาวคนโต
ไปยืนโบกเรียกขอกลับบ้านด้วย
เพราะลูกสาวไม่ใช่วิญญาณเร่ร่อน
ที่จะไปยืนโบกอยู่ข้างทางแบบนั้น
ผมไม่เชื่อหรอกนะไม่คนเมา คนนะคนเมา
มาพูดกันเฉยเขาจะสร้างเรื่องขึ้นมา

ผมยังไม่เคยมาหาผมสักครั้งเลยอยู่บ้าน

ภาพญาติเยิดไม่มีใครเห็นเลย

ไปดีแล้วเนอะแต่ตอนนี้แสดงว่าที่คนที่มาพูดเนี่ย

เรื่องขึ้นมาเองอยากให้มันโด่งดัง
วันเสาร์ที่จะถึงนี่ไปจะไปทำอะไรที่บ้านชาว
ไป รดน้ำมนต์เอาพระไปสวดรดน้ำมนต์ อืม

เพื่อให้ชาวบ้านเขาจะได้อยู่สงบสุข
ไม่ต้องคิดอะไรมากชาวบ้านเอื้อนั่นน่ะ

เพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตที่เป็นคนพี่นะคะ

ก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ

ทุกวันก็ทำบุญตักบาทอุทิศส่วนกุศลไปให้ตลอด
ทุกคนยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยังร้องไห้คิดถึงกันอยู่นะคะ
ในภัยก็บอกว่าทุกวันนี้หลานก็ถามหายาย

ต้องบอกว่าทุกคนอยู่บนสวรรค์
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงวันนี้
ไม่เคยมีญาติฝ่ายคนก่อเหตุติดต่อมาเลย
ก็เลยอยากเรียกร้องให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
รับโทษขั้นสูงสุดประหารชีวิตไปเลย
เพราะฆ่าผู้หญิงสามศพเนี่ยค่ะ

ย้อนเหตุการณ์นิดเดียวค่ะสามกรกฎาคม

คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายนพดลค่ะ
ทะเลาะกับภรรยาก็คือนางสาวเอเป็นนามสมมุตินะคะ
เพราะอ้างว่านางเสาเอติดต่อไปหาอดีตสามี
ก็เลยหึงหวงกลัวว่าเขาจะกลับไปคืนดีกัน
ทะเบียนงองูบใบไม้หนึ่งศูนย์ศูนย์สามชนบุรีออกมาจากบ้าน
ก็พานางสาวเอภรรยาออกมาด้วย

หน้าตลาดนัดถนนมหาสิทธิโชค
ระหว่างนั้นนางเสาเอโทรหาแม่กับพี่สาวที่เป็นธอมอะนะคะ

พอมาถึงก็พยายามจะช่วยนางสาวเอให้ลงจากรถ
ก็เลยทะเลาะกันนะคะสี่คนอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้
ปรากฏว่านายนพดลมีปืน
ชักปืนมายิงไปที่พี่สาวก่อนนัดหนึ่งยิงไปที่แม่ยายอีกนัดหนึ่ง
แล้วก็ยิงภรรยาอีกสองนัดนี่ค่ะเสียชีวิตสามศพเลยนะคะที่ข้างรถกระบะ
นายนพดลก็หนีไปอ้างว่าไปรับลูกที่โรงเรียนสุดท้ายถูกตำรวจจับ
นายนพดลก็อ้างว่าภรรยาจะกลับไปคืนดีกับอดีตสามีจริงๆแล้วทางครอบครัวของนางสาวเอที่เป็นภรรยานายนพดลบอกว่านายนพดลคิดไปเองทั้งนั้น
เขาไม่ได้จะกลับไปอยู่กินกับอดีตสามีอะไรเลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว
เป็นความเข้าใจผิดแล้วก็มาก่อเหตุโหดเยี่ยมเสียชีวิตถึงสามศพแบบนี้ค่ะ ครับ